พ่อค้ารับซื้อลำไยเขาเป็นคนจันทบุรี
ก็ไปรับซื้อลำไยอยู่แถวสะแก้วซื้อจากชาวสวนนี่แหละนะครับ
ปรากฏว่ามีอยู่เจ้านึงเขาไม่ขายให้
ทะเลาะกันไปทะเลาะกันมาเนี่ยนะฮะใช้ปืนยิงเขานะครับ
จนคนที่มาซื้อเนี่ยเขาไม่ขายให้ก็เลยไปถมน้ำลายใส่เขา
ก็เลยถูกเขาใช้ปืนยิงใส่จนเสียชีวิตนะครับ
นี่ฮะทุกผู้ชมครับที่เกิดเหตุนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาครับ

ผู้ตายชื่อนายประทีบบุตรวงอายุห้าสิบเจ็ดปี
เป็นพ่อค้ารับซื้อลำไยลักษณะก็
คือมาซื้อแบบยกสวนจากชาวสวนลำไยอะนะเขาก็มาหาซื้ออยู่
แถวที่อำเภอวังสมบูรณ์จังหวัดสะแก้ว นายประทีปถูกยิงด้วยปืน
ขนาดเก้ามมนะครับเสียชีวิตอยู่ที่ร้านนี่แหละตอนนั้นนะฮะ มา
นั่งดื่มสุราอยู่นะครับคนก่อเหตุคือนายสลาวุฒิแก้วขาวอายุห้า
ปีเป็นชาวบ้านในพื้นที่เป็นชาวสวนลำไย นี่ฮะ ไม่ได้หนี
ไปไหนครับหลังก่อเหตุก็รอมอบตัวกับตำรวจอยู่ที่ร้าน เราลง
พื้นที่ไปจุดเกิดเหตุนะครับร้านขายของชำแห่งนี้ครับ ยังมี
จักรยานยนต์พ่วงข้างของนายประทีบผู้ตายเนี่ยจอดทิ้งอยู่หน้า
ร้านนะฮะเป็นร้านขายของชำนะครับนี่ฮะรถของนายประทีบ
เขาก็จะระเวนไปรับซื้อลำไยจากชาวสวนนะคราบเลือดยังล้างไม่หมดเลยนะฮะ
ยังติดอยู่ที่พื้นปูนในสนชูวงเจ้าของร้าน
บอกว่าเมื่อคืนนี้นายสลาวุฒิมือปืนนะครับมานั่งกินเหล้าอยู่ที่ร้าน
จากนั้นนายประทีบก็ขี่จักรยานยนต์พ่วงข้างมาจอดที่ร้านนะครับ
แล้วนายประทีบก็เดินมาหานายสลาวุฒิที่นั่งกินเหล้าอยู่

จะซื้อลำไยที่ไร่ของนายสลาวุธเนี่ย
เดี๋ยวให้ราคากิโลกรัมละยี่สิบเก้าบาทเอาไหม นะ
แต่ว่านายสลาวุฒิมือปืนเขาบอกว่าไม่ขายนะฮะ
นายประทีบก็เลยพูดกลับไปทำนองว่า
ให้ราคาดีขนาดนี้ยังไม่ขายอีก
แล้วจะไปขายที่ไหนใครจะซื้อ
จากนั้นก็ถมน้ำลายใส่นายสลาวุธที่นั่งอยู่

นายสลาวุธก็เลยบอกว่าดูถูกกันเกินไปแล้วนะฮะ

แล้วก็ชักปืนขึ้นมายิงใส่สี่นัด
นายประทีบก็เสียชีวิตคาที่เกิดเหตุ
ส่วนนายสลาวุธก็ยืนรอมอบตัวกับตำรวจนะครับโดยไม่พูดจาอะไรเลยนะ
เจ้าของร้านขายของชำที่เกิดเหตุเนี่ยบอกว่าทั้งคู่เนี่ยก็มีปัญหากันเรื่องการซื้อลำไยในสวนของนายสลาวุธคนยิงอะนะ
แต่ก็ไม่คิดว่าจะถึงขั้นยิงกันตายแบบนี้
มีเรื่องกันมาทางไหนผมก็ไม่รู้แต่ว่าเขาก็มาซื้อเหล้าประจำกันแหละ คิดว่าไอ้เรื่องที่ว่าการซื้อลำไยมันจะ ยิงกันเลย
ชื่อนางมาลีบำรุงเดชนะครับเธอบอกว่านายสลาวุฒิมือปืนกับสามีเธอเนี่ย
ความจริงก็รู้จักกันมานานแล้วนะ ไม่เคยมีปัญหาอะไรกัน
เรื่องที่เกิดขึ้นมันก็สืบเนื่องมาจากสามีเธอ
ไปขอซื้อลำไยจากสวนนายสารวุฒิแต่ว่าตกลงกันไม่ได้
แต่ถ้าตกลงกันไม่ได้นายสารวุฒิก็ไม่ควรที่จะต้อง
ถึงขั้นใช้ปืนยิงสามีเธอจนตาย ถ้าชกต่อยกันอะไรกันก็ว่ากันไปนะฮะ
อีกอย่างเธอบอกว่ากลัวว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรมในคดี
เนื่องจากนายสารวุฒิเนี่ยเขามีญาติเป็นตำรวจ
เขาก็ทำกับหนูเหมือนกันแต่หนูก็ไม่ถือสาใคร
ปกติ แต่เขาเขาเมาด้วยนะเขาก็รับไม่ได้
เขาก็ ไม่เตรียมนะ เขาก็พกเขาตลอดเขาก็มาซื้อเหล้าร้านตะสนตลอด
พ่อเป็นคนคือปากอย่างนั้นแหละแต่ว่าใจดี
ครับแต่ว่าใจดีชอบทำบุญ
ลำไยตอนช่วงโควิดนะครับ บริจาควัดอะ สี่ห้าร้อยกิโลครับ
คือมันขายไม่ได้แล้วก็ต้องช่วยวัดไป
ก็เลยมันก็เป็นหนี้ทุกวันนี้ครับเพราะว่าพิษโควิด
ก็ทางครอบครัวบอกว่าจะยังไม่ชาปนกิจศพของนายประทีพนะฮะ
ก็จะรอจนกว่าคดีเนี่ยจะมีความชัดเจนแล้วก็สิ้นสุดก่อนนะฮะ